พูดถึงหายทองคำคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะ
โอ้โหทำวงการเพลงฮือฮาค่ะ
เพราะว่านายห้างประจักรชัยของเรา
ผลักดันค่ะผลักดันทิศสมปองหรือว่าแม่ปองของเรา
เดบิวเข้าสู่วงการเพลงเรียบร้อยแล้ว

ชื่อว่าค่ายเพลงแม่ปองฮักหาย
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือภาพที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ

พี่เจเน็ตเขียวพี่ปลอยไฟล์มาลัยพร

โดยพี่ประจักรชัยนะคะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
นอกจากจะหาศิลปินเข้าสังกัดแล้วนะคะ
ตอนนี้ค่ะผลักดันแม่ปองหรือว่าทิศสมปองเนี่ย

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็เปิดตัวซิงเกิ้ลแรกไปแล้วค่ะ

แต่ว่าปัญหาหลักเลยร้องเต้นสบายมาก

แล้วอีกสิบเอ็ดเพลงที่เหลือเดี๋ยวตามมาแน่นอน
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของว่าที่นักร้องน้องใหม่

ขอบคุณพี่ประจักษ์ชัยไหทองคำ
ที่ ที่มาช่วยเราซึ่งถ้าไม่มีพี่โอ้เละฮะมั่วเลยเราทำอะไรไม่เป็นเลย
ซึ่งปั้นผมด้วยขนาดผมซึ่ง
ก็ยังปั้นได้เงี้ยยังจำเนื้อได้แม่นเลยฮะทุกครั้งที่ร้อง ซึ่ง
องได้เพิ่งอะไรได้อะไรเงี้ยแล้วก็เพลงครูชลธี จันทองท่าน
บอกดังแน่ดังแน่นอน ดังแน่นะ มิติใหม่แห่งวงการเพลงนะก็ต้องรอติดตาม follow เอ้ยเขาเรียกอะไรยอดวิวเมื่อวานเยอะอยู่นะหลายหมื่นอยู่นะจ๊ะ

ชกมวยชิงเงินสามหมื่นแต่แกโพสต์ล้อเล่น

ซึ่งทั้งแม่ปอนและนาย่งเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะ
ว่าที่โพสต์กันเนี่ยคือหยอกเล่นสนิทกัน
ดูดีแล้วก็จะรู้ว่าไม่ได้ตั้งใจจะมาตีกันเลยหรอกค่ะ

แล้วก็เคลียร์กันเรียบร้อยเมื่อวานนี้เองค่ะไปฟัง
ทั้งคู่หน่อยค่ะ เอ่อนายโย่งเพิ่งไลน์มาเมื่อเช้าเลยครับทิศที่ได้ดูข่าวหรือเปล่า เอ่อผมโพสต์เล่นๆสนุกสนุกเอ้า กลายเป็น

เฉยเลยรักกันนะเป็นครูบาอาจารย์นะเพลงฉ่อยเพลงอะไรของนาย

กติกานาย่งนี้คือนาย่งคิดเองไหมคะ?

โอ้ยใครจะมากล้าต่อยกติกาโหดขนาดนั้น

แล้วก็ขอบคุณคนที่เข้าใจถูกเด้อ
ค่ะก็คือนาย่งก็สไตล์ปล่อยมุกเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
นี้แล้วเขาไม่มาต่อยกันให้เจ็บมือหรอกคุณผู้ชมนะ
ปล่อยมุกฮาใส่กันดีกว่า ใช่ค่ะคู่นี้เขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันจริง